คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องก็คือพวกโจรโรคจิตเนี่ย
เราก็อ่านข่าวให้คุณผู้ชมได้ฟังกันบ่อยนะครับ

ก็พูดถึงโจรโรคจิตมันก็เหมาะกับคุณ
คือข่าวนี้มันเหมาะกับคุณคุณเล่าได้ดี

คือจะฝากเตือนกันคือไอ้พวกขโมยที่มันเป็นโจรโรคจิต

แล้วเขาเนี่ยนะครับผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าอดรนทนไม่ไหว
เพราะปัจจุบันโดนขโมยไปเนี่ยเหลืออยู่ติดตัวแค่สองชุดเอง

ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันเลยนะครับ
บันทึกภาพในช่วงเวลาสักตีสามของวันที่สามพฤศจิกายนนี้ที่ผ่านมา
เห็นถึงพฤติกรรมของผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
หัวโล้นคนนี้ใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นสวมรองเท้าแตะแบบหูคีบ
เดินย่องเข้าไปภายในอพาร์ทเมนต์ก่อนที่จะลงมือ
ดึงเอาชุดชั้นในที่ตากไว้ที่บริเวณราวตากผ้าหน้า

ดมก่อนด้วย อุ้ยฮะ
บอกว่าดมก่อนดึงมาดมก่อน
พอถูกอกถูกใจใช่เลยก็จับยัดใส่กางเกงแล้วก็เดินออกไปเลย

ก็มีความคิดที่มันไม่เหมือนคนปกติอยู่แล้วครับ
แล้วในช่วงเวลาสักตีสามครึ่งของวันนั้นนั่นแหละ
คือเอาง่ายครึ่งชั่วโมงผ่านไป

โอ้โหนี่คือรอบที่สองครับ

มาอีกรอบครั้งนี้ไม่ลังเลแล้ว
ไม่หยิบมาดมแล้วไม่ต้องเลือกให้เสียเวลา

กวาดครับต้องใช้คำว่ากวาดครับ

เมนต์แห่งหนึ่ง ภายใน ซอยการเคหะโครงการสี่ตำบลบางปูอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ดม ต่ออีกค่ะ
ไปถามผู้เสียหายก็คือนางสาวเออันนี้นามสมมุตินะ
อายุ สามสิบเก้า ปีเธอบอกว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ย เธอเองก็เริ่มสงสัยนะว่าจู่ๆชุดชั้นใน
มันเริ่มทยอยหายไปจากราวตาก อะแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมันหายไปชุดสองชุดนะนะก็คิดว่าลูกสาวน่าจะเป็นคนเก็บมาพับเอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงนะเดี๋ยวเข้าไปรื้อก็น่าจะเจอแต่ระยะหลังชุดชั้นในที่เคยมีอยู่เต็มตู้มันเริ่มร่อยหรอจริงๆมันเริ่มจะไม่ค่อยมีใส่ อืม
เธอเลยรู้สึกมั่นใจว่าชุดชั้นในของเธอและลูกสาวน่าจะถูกขโมยไป
จนกระทั่งคืนวันก่อเหตุเวลาสักสองทุ่มนะ
ตัวเธอเองนำชุดชั้นในที่ซักเสร็จแล้ว
รวมกับของลูกสาวประมาณสักสิบกว่าชุดไปตากเอาไว้ที่หน้าห้องพัก
ตามปกติ ช่วงเช้ามาอาจจะไปหยิบผ้าที่ตากไว้นะครับ ค่ะ
โอ้โหหายหมด
ชุดชั้นในของเธอแล้วก็ลูกสาวหายเกลี้ยง
ก็อย่างที่เห็นในภาพ จากกล้อง วงจรปิดเหลือแค่นี้
นั่นน่ะเห็นไหมคือโดนกวาดไปหมดไง
น้องใบตองโอ้โหเอาล่ะเอา
ล่ะไปลองฟังเสียงของผู้เสียหายกันหน่อยนะครับ
เห็นเขา ดม

ก็อยากจะฝากให้จับตัวให้ได้นะคะ
เรารู้สึกยังไงกลัวหวาดภาวะอะไรบ้างไหมครับ กลัว

กลัวคือยังไงกลัวเขา

จริงมันน่ากลัวตรงที่ว่ามันมาถึงเรา
บางทีเราดูข่าวแบบนี้เราก็คิดว่ามันไกลตัวนะ
แต่ดูไปดูมามันใกล้ตัวกว่าที่คิดนะคะ

ยังไงก็ต้องฝากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ผมว่ามันไม่เล็กน้อยแล้ว
มาแบบนี้แล้วมาแบบใจเย็นอย่างนี้นะ
ค่ะแล้วมาสองครั้งอะ
ต้องฝากคุณตำรวจนะครับตามจับให้ได้โดยเร็วนะครับ
เพราะว่าเจ้าของนะก็คือผู้เสียหายเขาเดือดร้อนจริง
ปัจจุบันเนี่ยเขาเหลือชุดชั้นในแค่สองชุด
อันนี้เขาบอกแบบนี้อันนี้ไม่ได้มาพูดขำนะ

จริงดิฉันก็เลยคิดว่าจะไม่ซักแล้ว
ไม่ซักไม่ได้น้องใบตอง
หาที่ตาก โอ้ยตายตายตายตายตายคิดได้ไงเนี่ย
แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องซีเรียสนะฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่อยก็แล้วกันนะคะ